ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นกันที่ความรักของเราสองสามคน
คือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่คู่เดียวแต่ว่ามันมีคนที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ

ล่าสุดนักร้องหนุ่มเขาก็ออกมาตอบทุกคำถามที่หลายคนคล่องใจ
ว่าทั้งคู่เนี่ยตกลงกันแล้วว่าสถานะเป็นแค่พี่น้องกัน
แต่ยังไม่ใช่แฟน
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเออก็คงจะเลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะถูกมองว่าจับปลาสองมือ
ผมกับน้องไอซ์เนี่ยเรามีการได้พูดคุย
แล้วก็ตกลงกันทุกอย่างเรียบร้อยแล้วว่าโอเคเราเป็นพี่
น้องสถานะอะไรอย่างนี้ไม่ได้คุยกันเลยครับผม
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเออก็คงจะเลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะถูกมองว่าจับปลาสองมือ
ตั้งแต่มีข่าวเกิดขึ้นก็ไม่ได้คุย

คุยก็เป็นการคุยปกติแต่ว่าส่วนใหญ่ในเรื่อง
ของข่าวเนี่ยเป็นเหมือนแบบเรารู้
ถึงว่าเรารับรู้ข่าวในแบบที่เหมือนเป็นคนคนหนึ่ง
ที่ดูข่าวปกติผมไม่ได้รีบเรื่องความรักครับผมต
ก็อยากจะทำงานก่อนแล้วก็ถ้ามันจะพัฒนา
หรือว่าอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของอนาคตที่เราไม่สามารถตอบได้
จริงผมไม่อยากให้มองแบบนั้นเลยไม่อยากให้มองว่า
คนแตกกันเพราะอะไรอะไรยังไงแบบไหนก็

พี่จีบได้เลยลองดู
เฮ้ยออกตัวขนาดนี้พี่จีบได้เลยพี่จีบ
จริงนะคือเอาจริงนะคะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยมันมี
กระแสข่าวว่าท่านจับปลาสองมือ

ลบหมดแล้วนะ เออนะคุณ ส่วนจียอน
ก็ออกมาบอกว่าไม่ได้สนิทกับไอซ์
เอ้าทำไมบอกว่าสนิทกันก็คือเคยเคย
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเออก็คงจะเลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะถูกมองว่าจับปลาสองมือ
พอมันมีประเด็นออกมาแบบนี้หลายคนเข้าใจว่า